ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันต่อจากกรณีที่เมื่อวานนี้มีคนไปพบกล่องดำที่ยัดศพหญิงสาววัย สิบแปด ปีไว้ข้างใน
เธอหายตัวไปตั้งแต่คืนวันที่สามสิบมกราคมคุณพ่อตามหาทุกวันสุดท้ายไปเจอกล่องดำกล่องนี้ที่มีกลิ่นเน่าเหม็นออกมา
หรือในแป๊บผู้ต้องสงสัยที่อยู่ข้างห้องของผู้ตายอะค่ะไปรับตัวมาแล้วนะคะ
จากสพห้วยพึ่งจังหวัดกาลสินตอนตีหนึ่งมาถึงที่สพเมืองสุพรรณบุรีสิบเอ็ดโมง
มาสอบสวนเพิ่มเติมในแป๊บคนนี้แหละคือผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสุพรรณบุรี

น้องที่เสียชีวิตชื่อน้องเต็นนะคะนางสาวสุมิตาเธออายุสิบแปดปี

นี่แหละเธอพักอยู่ที่บ้านพักคนงานกับพี่สาวและพ่อที่บ้านพักคนงานเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองชั้น
เธอพักชั้นสองพ่อเนี่ยพักชั้นสองเหมือนกันแต่ว่าห้องอยู่คนละฝั่ง
คนก่อเหตุพักชั้นสองห้องติดกับเธอส่วนพี่สาวพักชั้นล่าง
เขาบอกว่าคืนวันที่สามสิบมกราคมเธอหายตัวไป
เช้าวันที่สามสิบเอ็ดพ่อจะตื่นขึ้นไปชวนลูกมากินข้าวลูกไม่อยู่ในห้องแล้วนะคะ
ให้กระจายข่าวหน่อยเพราะได้ข้อมูลมาว่าในแป๊บคนเกาะเหตุหนีไปอยู่ที่กาลสิน
แล้วก็ไปจับตัวได้ที่บ้านของภรรยาในแป๊บ

มีรายงานว่าทันทีที่ไปถึงสพเมืองสุพรรณบุรีค่ะ
แป๊บเนี่ยมีอาการเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลย
ตำรวจก็พาเข้าไปสงบสติอารมณ์ก่อน

ก็ต้องดูแลเพราะกลัวว่าจะมีการคิดสั้น
ก่อนที่จะได้สอบสวนข้อที่จริงอย่างละเอียด
ซึ่งในแป๊บให้การรับสารภาพแบบนี้ค่ะ

เขาอ้างบอกว่าเขากับน้องเตนมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกัน
คืนวันที่สามสิบมกราคมน้องเต็นมาหาเขาที่ห้อง
อยากให้เขาเลี้ยงดูพาไปพบไปเปิดตัวกับผู้ใหญ่ในฐานะภรรยา

มีเมียแล้วมีลูกวัยสี่เดือนอยู่แล้ว
ก็เลยทะเลาะกันเพราะไม่สามารถเปิดตัวน้องเต็นได้

เขาใช้มือบีบคอน้องเต้นจนเสียชีวิต

ใช้กางเกงของน้องผูกเท้าไว้เพื่อจะได้ยัดเข้าไปในกล่องดำได้
เพราะว่าสภาพศพตอนที่เจออยู่ในกล่องเนี่ยน้องเปลือยท่อนล่าง
คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปจุดที่ในแป๊บเอาศพใส่กล่องพลาสติก
โยนทิ้งที่พงหญ้าใกล้คูน้ำ

ไปเจอเข้ากับกล่องพลาสติกสีเขียวใบหนึ่งค่ะ

ไซส์เดียวกันกับกล่องที่ใส่ศพน้องเต็นเลยนะ
มันถูกซ่อนอยู่ที่ห้องน้ำร้างข้างบันไดทางขึ้นหอพัก
ที่สร้างด้วยสังกษีใกล้จุดทิ้งศพ

มีรอยแตกของพลาสติกรอบกล่อง

ทีมข่าวก็พยายามลองหาดูว่ามันมีส่วนที่หายไป

ตกอยู่ตรงทางลงจุดทิ้งศพ

นอกจากจะทำข่าวนี้นี่เป็นนักสืบช่วยตำรวจด้วยนะ
กลัวจะโดนตำรวจสเกาะไปเป็นลูกน้องจังเลยเนี่ย
ว่าไอ้กล่องที่เจอที่มันไซส์ขนาดเดียวกันกับกล่องใบสีดำ

ก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่แล้วสามโมงครึ่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีเก็บหลักฐานเพิ่มเติมที่ห้องพักของในแป๊บ
แล้วก็ห้องของน้องเต็นด้วย ก็ไปเจอกล่องพลาสติกสีเขียวที่นาริสเจออะ
อยู่ในสภาพแตกคล้ายกับถูกวัตถุบางอย่างยัดลงไป
ปรากฏว่าไอ้กล่องนี้เป็นกล่องของน้องเต็นนะคะ
เป็นกล่องของน้องเต็นที่หายไปเพราะในในกล่องมีเศษยกทรงน้องอยู่ในนั้น
มีเศษชิ้นส่วนสายยกทรงหล่นอยู่หนึ่งชิ้น
น่าจะเป็นกล่องที่คนร้ายเอาร่างน้องเต้นยัดใส่เป็นกล่องแรก
แต่มันอาจจะบางเกินไปหรือว่าเล็กเกินไปกล่องมันเลยแตก
เลยต้องเปลี่ยนกล่องเป็นสีดำ

สำหรับผลชนสูตรจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ระบุสาเหตุการตายของน้องเต็นเบื้องต้นคือเสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติ
เกิดจากการขาดอากาศหายใจหรือได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนักข่าวนักสืบของเราคุณนฤทธิ์นะไปชี้ให้ดูเนี่ย
ไอ้กล่องสีเขียวแตกแตกเมื่อกี้ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานต้องไปดูฮะ
บอกนาริสนาริสต้องไปชี้จุดอันนี้นี่นาริสพามาชี้ดิผมเจอตรงนี้ไอ้ที่แตกเนี่ยนะฮะ
คุณนฤทธิ์เนี่ยชี้ให้ดูนะครับเจ้าหน้าที่ก็มาสอบถามนะฮะพี่สาวของน้องเต็นนะครับ
ที่อยู่ที่พักคนงานเพื่อให้ยืนยันว่าไอ้กล่องสีเขียวเป็นของน้องเต็นจริง
ซึ่งพี่สาวของน้องเต็นยืนยันว่านะฮะจริง จริงแหละเธอ เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นคนซื้อให้น้องเองเมื่อปีที่แล้ว
นะฮะจะให้เอามาใส่เสื้อผ้าแต่ไม่รู้ว่ากล่องมันถูกซ่อนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
แล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่น้องฉันจะเอากล่องมาทิ้งในห้องน้ำล้างแบบนี้
ส่วนตะขอเสื้อในที่เจอในกล่องก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของน้องสาวหรือเปล่า
แต่มั่นใจว่าเป็นตะขอเสื้อในจริงนะฮะลองฟังเสียงหน่อยครับ
ที่สพเมืองสุพรรณบุรีนะครับนะฮะ
จนถึงช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรนะครับ

วันพรุ่งนี้ครับสิบโมงนะครับ
โทธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
จะเดินทางมาแถลงข่าวเพื่อสรุปผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาฆ่าคนตายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วันนี้คุณปียชาติคงถิ่นทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหมู่บ้านหนองมะงงนะคะ
ในอำเภอห้วยพึ่งจังหวัดกาลสินไปคุยกับภรรยาของในแป๊บ
เพราะว่าในแป๊บเนี่ยมาถูกจับที่นี่ ภรรยาอายุ สิบแปด ปีนะคะ อายุเท่ากับน้องเต็นเลย
คือในแป๊บเนี่ยบอกว่าคิดถึงภรรยากับลูกมากก็เลยหนีมาหา
ฝ่ายภรรยาบอกว่าอยู่กินกับในแป๊บมาได้ประมาณหนึ่งปีมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนแล้วสามีก็ไปทำงานที่สุพรรณบุรีหาเงินเลี้ยงดูลูกและครอบครัวได้สามเดือน
แป๊บจะส่งเงินกลับบ้านสัปดาห์ละ สองพัน บาท แต่ระยะหลังๆเนี่ยส่งมาแค่เหลือสัปดาห์ละห้าร้อยแต่เธอก็เชื่อใจสามีนะไม่ได้คิดว่าสามีจะไปมีหญิงอื่น
ทุกวันเนี่ยในแป๊บจะโทรหาเธอคุยกันทุกวันเลยแต่หลังๆก็ก็หายหายไปบ้างเหมือนกัน หรือถ้าโทรมาก็อาจจะคุยน้อยลงผิดปกติก็เคยแซวเหมือนกันนะว่านี่แอบไปมีสาวหรือเปล่า อ๋อ
เธอเคยมีแซวบ้างเหมือนกันแต่เธอก็ยัง เชื่อใจ จนกระทั่งสามวันก่อน ครับครับ
ที่สองกุมภาพันธ์แล้วท่าทีก็แปลกไปจากเดิมดูไม่ค่อยสดใสดูเครียด
ไม่ค่อยพูดเอาแต่กอดเอาแต่หอมลูกสาวจนกระทั่งตำรวจบุกมาจับถึงบ้าน
เธอบอกว่าเธอตกใจมากไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าสามีจะกลายเป็นฆาตกร
ที่ผ่านมาก็ยอมรับว่าเสพยาบ้า
และทุกครั้งที่สามีเมาก็จะมีอารมณ์รุนแรง
เชื่อว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นที่ทำให้สามีกลายเป็นฆาตกรเนี่ย
ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากการเสพยาเสพติดด้วย
คือจั่งคนดีแต่ว่าอยู่ซื่อซื่อ อืม เคยทำร้ายไผบ่ ก็บ่จ้ะ มีแต่แบบผิดกันแล้วเพิ่นก็สิมักจะปิดห้อง ให้คุยกัน คันบ่คุย คันคุยกันบ่รู้เรื่องเพิ่นก็สิตีอยู่หั้นล่ะหนูว่า ก็ดู๋อยู่จ้ะ แต่พักหลังหลังก็บ่ค่อยได้คุย อืม อืม โทรคุยกันดู๋บ่ อืม บ่ได้คุยโดนไป ก็ประมาณสองสามอาทิตย์จั่งซี้แหมจ้ะ ก็คิดว่ามันก็ผิดสัง
เกตเพราะว่า สิบ่มีอันคนคุยอยู่บ่อยู่พุ่นอันเพราะว่าบ่เห็นคอยโทรมาเห็นแต่กินเหล้าจั่งซี้แหมจ้ะ
คุณปียชาติยังได้คุยกับพ่อตาของนายแป๊บก็คือพ่อภรรยานะคะเขาบอกว่าโอ้โห ไม่คิดเลยอะว่า

ตกใจจริงเขาบอกผิดสังเกตตั้งแต่ลูกเขยกลับมาบ้านแล้ว
เพราะว่าดูสู้ผอมดูไม่พูดไม่จาดูแปลกไปเลยอะ
แล้วเมื่อวานก่อนที่ตำรวจจะมาจับเนี่ยนะ

เหมือนจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
จักนะสังเกตบางอยู่ว่ามันคือ ดำคือจอยแท้คือเสาคือหมองแท้มาเที่ยวนี่ผมว่า ก็บ่อยากรบกวนมันก็ นั่นมันดอกให้มันนอนไป ไปฟังคนที่เลี้ยงในแป๊บมาหน่อยดีไหมคะเลี้ยง ผู้ต้องหามาคือคุณป้าค่ะเธอเล่าให้ฟังเลยว่าตอนที่แป๊บยังเด็กๆเนี่ยเธอเลี้ยงมากับมือเลยตั้งแต่เด็กอายุได้สามเดือนเพราะว่าพ่อเนี่ยประสบอุบัติเหตุทำงานไม่ได้ส่วนแม่เนี่ยหนีไปมีครอบ อา ครับ
ใหม่ ที่ผ่านมาเนี่ยแป๊บเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายนะ ป้าไม่เคยเห็นไปก่อเรื่องอะไรให้เดือดร้อน จนกระทั่งหลังๆมาติดยานี่แหละ พอมีลูกเนี่ยแป๊บก็รับปากกับป้าว่าจะเลิกเสพจะเลิกเสพจะทำงานเก็บเงินเลี้ยงลูกสร้างครอบครัว
ก็ไม่คิดว่ามันจะลงเอยแบบนี้ แม่นค่ะก็เลี้ยงมาก็เลี้ยงใส่กันก็สั่งสอนใส่กันทั้งลูกทั้งนี่เราก็บ่ให้ว่าผู้นี้บ่แม่น
มันก็ให้มันก็ให้มันคือกันให้มันก็ไปเบิ้งลูกให้ข่อยแน่เด้อแม่เบิ้งลูกให้ข่อยแน่ คือต้องบอกก่อนว่าการที่ในแป๊บบอกว่าเขามีสัมพันธ์ชู้สาวกับน้องเต้นอะไรเนี่ย
เป็นคำพูดของในแป๊บฝั่งเดียวนะ

ต้องยอมรับว่าคือน้องเต้นไม่สามารถลุกมาชี้แจงหรือแก้ต่างอะไรได้แล้ว

จริงแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างที่ในแป๊บพูดหรือเปล่า
ส่วนร่างของน้องเต็นครับคุณผู้ชมฮะ
นายประสานพ่อของน้องเต็นกับแม่เนี่ยไปรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่ช่วงเช้า
เพื่อมาทำพิธีทางศาสนาที่วัดชุมนุมพระอำเภอเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดแน่นอนครับบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
พ่อจุดทูบแล้วก็กอดลงศพบอกกับลูกสาวบอกว่า
พ่อพาลูกกลับบ้านแล้วนะ ขอให้ลูกไปสู่สุขติ
ชาติหน้าขอให้เกิดมาเป็นลูกพ่อนะ
ขอให้คนที่ฆ่าลูกต้องทุกข์ทรมานเจ็บปวดอย่างที่ลูกและพ่อต้องเจอด้วย นะฮะ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเอาลองดูบรรยากาศช่วงนี้หอยเศร้าเหลือเกินครับ มาบอกพ่อ อย่าลืมบอกว่านะว่าใครมันทำยังไงกับหนูอะ มันบีบคอหรือมันทำอะไรบอกพ่อ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะพ่อของน้องเต็นสุดแล้วร้องอยู่แบบนี้แล้วบอกเลยว่าไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อที่ในแป๊บอ้างหรอกว่าลูกสาวพ่อแอบไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวเนี่ย นะฮะ
เพราะที่ผ่านมาลูกสาวบอกตลอดว่ามีแฟนเป็นชาวลาวคุยด้วยกันอยู่ นะ
จะโทรศัพท์คุยกันทุกคืน
ก่อนวันโดนฆ่าเนี่ยยังคุยกันอยู่เลยพ่อบอก
มาอ้างแบบนี้เนี่ยลูกสาวฟื้นมาพูดความจริงไม่ได้
อย่างนี้พ่อบอกไม่ใช่ลูกผู้ชาย

คิดว่าที่ปั๊บก่อเหตุเนี่ยอาจจะมาแอบชอบลูกพ่อหรือเปล่า
แล้วเห็นลูกพ่อเดินผ่านหน้าห้องทุกวัน
เพราะห้องพักอยู่ใกล้กันเนี่ยแอบมองลูกพ่อมาตลอดหรือเปล่า

ผมก็คิดว่าน่าจะข่มขืนด้วยข่มขืนและฆ่านี่แหละครับ
เพราะว่าไอ้คนนั้นมันไม่เคยมีอะไรกับลูกสาวผมหรอก
เพราะผมไม่ค่อยยุ่งไม่เคยคุยกับไอ้คนนั้นด้วย
ผมไม่ชอบไอ้คนนั้นอยู่แล้วด้วยแล้วก็ไม่เคยคุยกัน

ครับแล้วมันก็แอบอ้างบอกว่าลูกสาวผมมีอะไรกับมันมันไม่ใช่หรอกครับ
ผมก็เลยอยากจะเอาขอโทรศัพท์มาดูไงครับ

ปกติลูกสาวผมจะเฟสคุยกับใครนี่จะรู้เลย
ถึงได้บอกว่าอยากได้โทรศัพท์ของมันแล้วก็ของลูกสาวผมด้วย
สิ่งที่ผู้ก่อเหตุอ้างเนี่ยฮะ ครับ ลูกสาวเราไม่มี
ครับมันคนตายไปแล้วมันพูดอะไรไม่ได้ครับ

แต่ผมเป็นพ่อผมจะรู้ว่าลูกสาวผมเป็นคนยังไง

ทีมข่าวได้คุยกับนายพายฮะ

แฟนนุ่มของน้องเต็นที่บอกว่าอยู่สปปลาวนะครับ
บอกว่าทันทีที่รู้ข่าวว่าแฟนสาวถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมเขาเสียใจเหลือเกินฮะ

อยากถามผู้ต้องหาว่าฆ่าแฟนเขาทำไม

และไม่เชื่อเด็ดขาดว่าเต็นจะแอบไปคบกับในแป๊บ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาโทรคุยกับแฟนสาวตลอดเวลารวมถึงก่อนเกิดเหตุวันที่สามสิบมกราคมด้วย
เขาเนี่ย video call คุยกับน้องเต็นสามชั่วโมงสี่สิบเอ็ดนาที
คุณผู้ชมดูนี่ฮะคือในไลน์มันฟ้องอยู่
วางสายตอนเที่ยงคืนยี่สิบเก้านาทีของวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมโทรหากันอีกครั้งตอนตีห้าสามสิบสามนาทีของวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม
ติดต่อไม่ได้แล้วทีนี้ ซึ่งข้อมูลจุดนี้มันไปขัดแย้งกับที่แป๊บอ้างไง
แป๊บอ้างบอกว่าน้องเต็นไปหาที่ห้องวันที่สามสิบมกราคมแล้วบีบคอจนเสียชีวิต
หรือในแป๊บเนี่ยอาจจะจำวันที่ผิดหรือเปล่านะ
ต้องรอข้อมูลจากการสอบสวนของตำรวจที่แน่ชัดอีกครั้งครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าแฟนของน้องเต้นบอกว่าเขาไม่มีโอกาสไปร่วมงานศพของแฟนสาวได้
แต่ขอให้น้องเต็นไปอยู่บนสวรรค์ เมื่อเช้าเขาก็ทำบุญไปให้ครับ
ไม่ได้พูดอะไรกันแค่ว่าคุยเรื่องอนาคตเราว่าต่อไปอย่างนู้นอย่างนี้

สิ่งที่ผู้ก่อเหตุเขาอ้างอะครับปายว่า แอบคบกันอันนี้เราเชื่อไหมครับ
หรือว่าเขาอ้างอยู่ฝ่ายเดียว
ผมไม่เชื่อฮะ เพราะว่าผมคุยกับเต็นทุกวันนะ
พูดจริงผมไม่อยากเห็นหน้ามัน
เลย

คือจริงแล้วคุณพ่อบอกเลยว่าไม่มีทาง
พ่อไม่เชื่อว่าลูกพ่อจะไปมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับแป๊บ
มาแอบชอบลูกพ่อแล้วลูกพ่อไม่เล่นด้วยหรือเปล่า
เลยไปก่อเหตุฆ่าลูกพ่อแบบนี้ครับเพราะ
ทีมข่าววันนี้ลงพื้นที่ไปที่ห้องพักคนงานไปคุยกับเพื่อนคนงานที่เป็นเพื่อนน้องเต็น
พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าน้องเต้นจะคุยโทรศัพท์กับแฟนหนุ่มชาวลาวคนนี้
ทุกคืนแล้วจะเอาเวลาไหนไปคบกับนายแป๊บอะ
วันนี้พอไปดูเนี่ยนะคะเนี่ยผู้หญิงคนนี้ค่ะ

คือเธอบอกว่าภาพยังติดตาไม่หายเลยนอนไม่หลับเลย
นี่เมื่อคืนนี้คนที่อยู่บ้านพักคนงานสองชั้นไม่มีใครกล้านอนชั้นสองเลยนะคะ

ใช่ซึ่งเพื่อนน้องเต้นที่พบศพคนแรกก็บอกว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย
แต่ว่าก็ไม่ได้เจออะไรแบบแปลกหรือว่าน่ากลัวนะ
เพราะว่าตอนที่น้องเต้นมีชีวิตอยู่น้องเป็นเด็กน่ารักทุกคนเอ็นดูหมด
เธอบอกว่าเธอขอเป็นอีกเสียงหนึ่งที่ยืนยันว่าไม่เชื่อว่าน้องเต็นจะคบกับนายแป๊บ
เต็นคุยโทรศัพท์กับแฟนหนุ่มชาวลาวทุกวันไม่มีทางนอกใจแน่
จะพูดอะไรก็ได้เพราะแป๊บยังมีชีวิตอยู่
ยังมีปากที่จะพูดได้แต่น้องเต้นไม่มีแล้ว
ส่วนเรื่องที่พ่อน้องเต้นเนี่ยพ่อน้องเต้นทำตามสัญญานะถ้าจำได้
พ่อโพสต์เฟซบุ๊คไว้บอกว่าถ้าใครเจอน้องเต็นโพสต์ภาพน้องเต็นที่น้องสวมแหวนทองอะ
ใครเจอหรือให้เบาะแสจนเจอจะมอบแหวนทองวงนี้ให้
พ่อมอบให้เพื่อนน้องเต็นคนนี้ที่เป็นคนเจอศพคนแรกจริง
แหวนวงนี้ค่ะซึ่งเธอบอกเธอไม่อยากรับ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอจะรับไว้แล้วก็จะเอาไปมอบคืนให้กับครอบครัวน้องเต็น

เขาก็กล่าวยังไงก็ได้ว่าน้องยังไงก็ได้
ต้องให้ความเป็นธรรมกับน้องก็อยากถามอยู่ว่าทำน้องทำไม
เพราะยังไงก็อยากเจอน้องอยู่แล้วแต่ไม่ได้ใช่อยากช่วยกันอยู่แล้ว
แต่ไม่ได้อยากเจอน้องที่ว่าแบบเป็นศพอย่างนี้อยากเจอที่น้องแบบตัวเป็นเป็นมา
แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วเราก็เขาจะให้เราแต่เราก็ไม่รับ
ก็เลยบอกว่าไม่รับขอจะไปให้แม่กับพี่สาวเขาได้ไหม
เขาก็เลยบอกว่าแล้วแต่ ก็ตกใจ
แป๊บมีท่าทีแบบลุกลี้ลุกลนทำงานไม่เป็นอันทำเลยลุกลี้ลุกลน
เข้าผีออกแบบนี้ตลอดแต่ว่าก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับคนทำความผิดอาการมันก็ออกนะฮะ